สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้อยู่กับดิฉันอรัชพรชลาดล
และคุณสุภาษรามหาคามินค่ะวันนี้ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
เริ่มด้วยเรื่องของการถูกหลอกคนที่เขาทำมาหากินด้วยความสุจริต
ด้วยความมุมานะกว่าจะปลูกดาวเรืองได้แต่ละดอกเนี่ย
แล้วมีคนมาโกงเรื่องแบบนี้ไม่โอเค ใช่ค่ะคือเป็นแม่ค้านะคะ
ที่จังหวัดบุรีรำหกคนด้วยกันเขาบอกเขาเดือดร้อนมาก
มีแม่ค้าคนกลางบอกว่าอยากจะขอซื้อดาวเรือง
สั่งมาเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะคะเป็นแสนดอกเลย
เขาก็ไปรวบรวมคนปลูกดอกดาวเรืองมากันใช่ไหมแล้วก็ปลูกเสร็จปุ๊บ
คัดดอกส่งให้ส่งแบบนี้ไปอะสามรอบด้วยกันค่ะ
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าอ้าวโดนเบี้ยวจ้ะ
ไม่ใหญ่ไม่ยอมจ่ายเงินจ่ายแค่ค่าขนส่งโอ้โหเรื่องนี้เราไปตามมาให้
ไปตามทั้งฝั่งแม่ค้าที่ปลูกดาวเรืองส่งไปให้และฝั่งแม่ค้าคนกลางด้วยนะคะ
เป็นเกษตรกรผู้ปลูกดาวเรืองในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำค่ะ
เขาบอกว่ามีแม่ค้าคนกลางชาวกำแพงเพชรมาเจรจารับซื้อดอกดาวเรืองที่ปลูกไว้สามครั้ง
รวมแล้วแสนกว่าดอกได้มีการทำสัญญาด้วยนะ
เป็นสัญญาซื้อขายอะค่ะทีนี้พอตัดดอกดาวเรืองเขาก็เหมารถไปส่งให้ที่จังหวัดกำแพงเพชร
ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมนี่ผ่านมาสองสัปดาห์แล้วยังไม่ได้เงินตามสัญญาเลยค่ะ
ติดต่อไปก็ปิดเครื่องหนีส่งแชทไปก็ไม่อ่าน
ชาวสวนเขาก็เลยต้องนำหลักฐานไปแจ้งความไว้ที่สพนังรองนะคะ
หนึ่งในชาวสวนที่ปลูกดอกดาวเรืองส่งไปแล้วโดนเบี้ยวเงิน
คือนางสาวพัทราพรค้ำคูณค่ะ
เธอบอกว่าตอนแรกเนี่ยแม่ค้าคนกลางมาติดต่อเธอ
แล้วทีนี้หนึ่งแสนกว่าดอกเธอหาเธอปลูกคนเดียวไม่ทัน
ก็เลยไปหาเกษตรกรที่ปลูกดอกดาวเรืองด้วยกันมาอีกห้าคนร่วมรวมกัน

เขาบอกว่ามูลค่าที่ปลูกเอยส่งเอยทั้งหมดทั้งมวลรวมแล้วเนี่ยสองหมื่นกว่าบาท

พอทวงถามไปได้รับคำตอบว่าไงรู้ไหมคะ

ดอกที่ส่งมามันผิดไซส์น่ะขายไม่ได้
ต้องทิ้งหมดไม่จ่ายเงินนะ

ในสัญญามีระบุไหมหรืออะไรแบบนี้
เธอบอกว่าเนี่ยเธอเอาหลักฐานสัญญาทุกอย่างไปมอบให้พนักงานสอบสวนแล้ว

เธอบอกเลยนะคะว่าข้ออ้างที่บอกว่าไซส์ไม่ได้มาตรฐานแล้วทิ้งไปแล้วเนี่ย
ไม่จริงเพราะของส่งรอบล่าสุดเนี่ยไปที่ปากคลองตลาด
แม่ค้าที่รับซื้อบอกจ่ายเงินไปแล้วอะ
แล้วทำไมเงินมาไม่ถึงเกษตรกรล่ะคะ นี่เป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ
คือลักษณะสวนดอกดาวเรืองที่เขารวบรวมมาขายให้แม่ค้าคนกลาง
อย่างที่บอกไปเขารวบรวมกันมาตั้งหกสวนหกคน
เขาช่วยกันทำแบบนี้ปลูกกันมาจนกว่าจะได้อย่างที่ต้องการเนี่ยนะคะ
เพราะว่ามีแม่ค้าคนกลางเขามาทำสัญญาก่อนนะว่าจะอยากได้หนึ่งแสนดอก
ก็พยายามทำให้ได้ครบแล้วไงหนึ่งแสนดอกพอไปถึงแม่ค้าคนกลางแม่ค้าคนกลางรับปากอย่างดีค่ะ
ก็บอกว่าจะไปขายปากคลองตลาด แต่พอเรื่องราวสรุปสุดท้ายเนี่ย
ดอกไม้ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนแม่ค้าคนกลางบอกทิ้งไปแล้วก็ไม่รู้ทิ้งจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
แล้วเงินล่ะอยู่ที่ไหนเพราะทางเจ้าของสวนเองค่ะ
โทรไปถามปากคลองตลาดเพราะถือว่าเป็นปลายทาง
ปากของตลาดบอกว่าออกบินให้แม่ค้าคนกลางไปแล้ว
งั้นแสดงว่าแม่ค้าคนกลางได้เงินไปแล้วแล้วเงินไปอยู่ไหนล่ะ
ทำไมไม่กลับไปที่หกสวนที่เขาส่งดอกไม้ให้ ก็นั่นน่ะสิเอา
เราตามให้หมดนะคะเราตามเจอแม่ค้าคนกลางด้วยนะ
คือนางสาวพานิชาเขียนสะอาดวัยสี่สิบแปดปีเธอบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แจ้งความกลับแล้วนะเพราะว่าทำให้เธอเสื่อมเสีย
คือตรวจดอกดาวเรืองที่ส่งมาแล้วมันผิดไซส์จริง
มันไม่ตรงตามขนาดที่ตกลงกันไว้เธอขายไม่ได้เธอเลยต้องเอาไปทิ้ง
ก็เลยไม่จ่ายค่าดอกดาวเรืองเพราะมันไม่ตรงตามสัญญา
แต่ว่าเธอก็จ่ายค่าขนส่งให้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเธอจะไปแจ้งความ
จริงไปแจ้งที่สพคลองพริกไกรแล้วแต่เขาไม่รับแจ้ง
เพราะบอกว่าต้องไปแจ้งในสถานีตำรวจที่เป็นที่เกิดเหตุพื้นที่เกิดเหตุ
เธอเลยบอกว่าเธอจะมาบุรีรำเพื่อแจ้งความเหมือนกัน
ลองฟังเสียงทั้งฝั่งเกษตรกรที่ปลูกดอกดาวเรืองส่งไปแล้วไม่ได้เงิน

โทรไปเคลียร์แล้วครั้งแรกโทรไปแล้วพี่เขารับสายอยู่
แล้วบอกพี่เนี่ยหนูพยายามช่วยพี่ตลอดนะหนูจะดันให้พี่
พี่ให้พี่ตีมาพี่ตีบินมาเถอะสวนไม่ว่าพี่ตีเท่าไหร่ตีมาเลย
พอเดี๋ยวดาวใหญ่ออกมาเราจะหาให้พี่เพราะว่าพี่จะได้หมุนมั่ง
เพราะพี่บอกว่าดาวพี่เสียหายเยอะโดนเยอะโดนตรงนั้นตรงนี้มั่ง
โดนเยอะเสียหายเยอะเราก็พยายามจะช่วยอ่า
เราช่วยปุ๊บพี่เขาก็ไม่เห็นใจเราแทนที่จะตีบินให้เรา
เราก็ต้องตีให้สวนเช็ดต่อใช่ไหมแต่เขาก็ไม่ตีให้เรา
แล้วก็สภาพของก็คือเราก็มีหลักฐานนะคะที่ว่าเราถ่ายไว้อ่าฮะ
ก็คือมันเป็นดาวมันไซส์เล็กหมดเลยอะแล้วเราก็โทรหาเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วย
เราก็โทรหาลูกค้าว่าพี่มันมีดาวมันเป็นไซส์อย่างนี้อย่างนี้
เขาบอกโอ้จะเอามาทำไมห้าบาทยังไม่ซื้อเลยเขาก็บอกอย่างนี้ค่ะ
เราก็ไม่มีใครซื้อแล้วเราเราก็คือเราเราส่งของเราส่งตามออเดอร์อยู่แล้วทั้งหมดอะ
อะได้ความมาว่าแบบนี้พนักงานสอบสวนสพนางรองบอกว่าโอเค
รับเรื่องไว้หมดแล้วเดี๋ยวเรียกมาคุยกันทั้งสองฝ่ายดูว่า
ตกลงเรื่องราวเป็นอย่างไรในรายละเอียดสัญญาระบุอะไรไว้แบบไหนยังไงบ้าง
เดี๋ยวว่ากัน คุยกัน อ่ามาเจอหน้ากันแล้วเดี๋ยวดูข้อมูลกันอีกทีนะคะ